ลงไปแล้วนะคะสำหรับภารกิจเดินพรมแดงค่ะ
ที่เทศกาลหนังเมืองคานส์ของคุณชมพู่อารยานะคะ
บอกเลยว่าสวยเป๊ะปังจนสื่อโลกเนี่ยเอ่อ
เรียกแสงแฟลตนะคะได้มากมายทีเดียวค่ะ
วันนี้ค่ะเราก็เลยขอจับประมวลชุดสวย
ของคุณชมพู่ที่ใช้ในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์
มาให้ได้ชมกันอีกสักหนึ่งรอบค่ะ การปรากฏตัวของเจ้า
บนพรมแดงงานเทศกาลภาพยนตร์ระดับโลก
ผู้สนับสนุนหลักตลอด สี่ วันของการทำหน้าที่
แค่วันแรกชมพู่ก็สร้างความฮือฮาด้วยลุคสวยหวาน
ในเดรสก่ออกสุดฟูฟ่องสีชมพู

รับกับเมคอัพเผยผิวอมชมพูระเรื่อ
ทางเครื่องสำอางแบรนด์ดังเป็นผู้เนรมิตให้
และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเครื่องประดับชิ้นโต

และในวันที่สองกับภารกิจสุดเซอร์ไพรส์

เมื่อชมพู่ได้คิวเดินอวดโฉมบนพรมแดง

เซ็กซี่แต่ก็แฝงไว้ด้วยความอ่อนหวาน

ซึ่งชุดนี้สร้างเสียงฮือฮาให้กับแฟนชาวไทยเป็นอย่างมาก

นางเอกสาวเปลี่ยนจากลูกเจ้าหญิงสวยหวานฟูฟ่อง

และเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าโป๊เกินไป
ไม่เหมาะสมกับความเป็นหญิงไทยใจงามหรือไม่ค่ะ

ชมพู่ก็ดูจะยิ่งถูกจับตาและสร้างความฮือฮามากขึ้นเรื่อย

เข้าตาเว็บไซต์แฟชั่นชื่อดังแดนภาระตะ
ยกให้เธอติดหนึ่งในสี่แต่งกายยอดเยี่ยม
รวมกับดารังระดับโลกทั้งไอสวรรยาราย
เบลค ไลฟ์ลีและรีเบคก้า ฮอล
ก็คือการปรากฏโฉมในลุคสวยลึกลับ

ซูแฮมูราสปริง สองพันสิบหก โอคูตู
และล่าสุดกับภารกิจบนพรมแดงวันสุดท้าย

ชมพู่เลือกส่งท้ายวันแห่งความประทับใจ
ด้วยมาตรของสาวปาริเซียงฟาร์มฟาตาว
ภายใต้ชุดกระโปรงยาวสีดำไขว้สายด้านหลัง

เสริมชายกระโปรงด้วยผ้าลายขวางจากแบรนด์

และเพิ่มดีเทลด้วยโบบริเวณขอบเอว
ทำให้ลุคของเธอดูลึกลับเยาวยวน
แต่ก็แฝงไว้ด้วยความขี้เล่นซุกสนค่ะ